คุณผู้ชมคะใครที่เป็นโรคเกา
บอกว่าโอ้โหเวลาเป็นโรคเกาะทรมานนะ

ซึ่งไก่พันธุ์นี้ค่ะมีกรดยูริกต่ำอันนี้คนที่เป็นเกาต์สามารถกินได้นะ
ที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นเนี่ยก็ได้ร่วมมือกับเซนกรุ๊ปแล้วก็บริษัทประชารัฐ
แล้วก็ส่งไปที่ร้านอาหารแบรนด์ดังทั่วประเทศไทย สองร้อยห้าสิบห้า สาขานะคะ
นี่เลยถือว่าเป็นไก่พันธุ์ใหม่คนเป็นเกาต์เนี่ยกินได้
ไก่พันธุ์นี้เนี่ยนะคะมีเนื้อนุ่มแน่นแล้วก็เป็นผลงานการวิจัยของ
คณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะพัฒนาไก่พันธุ์พื้นเมือง
จะตอบโจทย์ให้กับกลุ่มคนที่รักสุขภาพแล้วก็คนที่เป็นโรคเกาต์
แต่ว่าชอบกินไก่จะได้กลับมากินไก่ได้อย่างอร่อยนะคะ
แล้วก็มีไขมันในช่องท้องน้อยกว่า
บริษัทประชารัฐได้มีการส่งเสริมให้เกษตรกรผู้เลี้ยงไก่
จังหวัดขอนแก่นได้นำไปเลี้ยงเอาไปขาย
โดยผลิตไก่ชำแหละได้วันละสองหมื่นตัว
มากกว่า สองร้อยห้าสิบห้า สาขาทั่วประเทศไทยนะคะ

มั่วเนี่ยเขาต้องใช้ไก่ในการปรุงอาหารใช่ไหม

ไก่ที่ตำมั่วเป็นไก่ที่กดยูริกต่ำนะคะ

ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับคนที่เป็นโรคเกาต์เลย